ดอมอ่านวอลข้างหลังให้พี่หน่อย
ชายเมาซิ่งรถแห่โค้งชนลุงป้า
โอ้โหขายหมูปิ้งแล้วดับด้วย

แล้วตอนที่เขาบอกชื่อเขาทีแรกอะ

ปุ้ยหันมามองพี่หน้าไม่ดีเลย

ตายทั้งผัวทั้งเมียแล้วคือจากเพราะคุณเมาไงเมาแล้วขับไง
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดกันเลยคุณผู้ชม
รถยนต์ Ford Everest ครับโอ้โห ไม่มีเบรกเลย
ชนอัดเข้าไปเลยอะ โอ้โหคุณผู้ชม
นี่เห็นไหมคนก็ในในเสียงจากกล้องยังอื้อหือเลย
ฟอร์ดเอเวอเรสสีดำครับขับมาคุณผู้ชมฮะ
คือพอถึงทางเลี้ยวทางโค้งไม่หักไม่เลี้ยว
ชนเข้าไปเต็มเลยครับบนถนนพระรามสามซอยยี่สิบเก้า

กลางวันแสกเลยนะฮะแต่น่าจะเย็นย่ำหน่อยแล้วล่ะนะครับ
โอ้โหพุ่งไปชนรถเข็นขายหมูปิ้ง
พ่อค้าแม่ค้าผัวเมียคู่นี้ยืนปิ้งหมูอยู่คุณผู้ชม
กล้องวงจรปิดอีกมุมครับจับภาพรถยนต์นะฮะ
พุ่งชนนะครับรถเข็นนี่ฮะ ทะลุประตูเหล็กม้วนเข้าไปในศูนย์อาหาร
พ่อค้าแม่ค้าหมูปิ้งถูกอัดอยู่ในศูนย์อาหารนั้นครับ
นางรำพึงเสือกระจ่างครับ อายุสี่สิบแปดปี
แม่ค้าหมูปิ้งมีบาดแผลนะครับ
แล้วก็ที่หน้าผากเป็นแผลชะกันฮะ

ส่วนนายวิสูจน์โตมาอายุห้าสิบปีเป็นสามี
มีบาดแผลชะกันทั่วร่างกายอาการสาหัส
ระหว่างนั้นนำส่งโรงพยาบาลเจริญกรุงประชารักษ์
โอ้โหพยายามทำทุกอย่างให้เร็วที่สุดแล้วไม่
ไม่ไหวไม่ทันครับคุณผู้ชมฮะ
ตัวสามีก็เสียชีวิตเมื่อตอนสองทุ่มสิบห้านาทีที่ผ่านมานี้เอง

ตรงนั้นพ่อค้าแม่ค้าชาวบ้านช่วยกันจับตัวฮะ
ช่วยกันจับตัวคนขับรถยนต์เอาไว้ได้อย่างชุนละมุน
คนขับรถอ้างชื่อว่าตัวเองชื่อภัยรัฐอุ่นเจริญอายุหกสิบปี
เมากลิ่นเหล้าหึงเลย

ได้รับบาดเจ็บใบหน้าปูดบวมไปเหมือนกัน
เจ้าตัวยอมรับว่าเพิ่งจะดื่มสุรามา
จะขับรถกลับบ้านเสียหลักครับแหกโค้งนะครับ
ไม่ได้แหกอะถ้าแหกคือเข้าแล้วหลุด
อันนี้ตรงมาเต็มเลยใช่ไหม ค่ะ

ตำรวจสนบางโพงพางคุณผู้ชม
นำตัวคนขับรถยนต์คันก่อเหตุขึ้นรถตำรวจ

บางส่วนพยายามจะเข้าทำร้ายนี่ฮะนี่ฮะจังหวะนั้นครับ
บางส่วนก็ตะโกนด่าทอด้วยความโกรธแค้น

อืม
ปลาไว้ปลาไว้
ได้เลยครับ

คุณผู้ชมพอจะเดาออกใช่ไหมเป่าก่อน

ทำไมชาวบ้านเขาไม่พอใจไม่ให้ขึ้นรถตำรวจไป

กลัวว่าเดี๋ยวถ้าไปที่อื่นแล้วผลมันจะคาดเคลื่อน

ถูกตำรวจเอาเครื่องเป่ามาเลยดอม

เวลาเกิดเหตุแบบนี้แน่นอนล่ะมันมีความแค้น
มันโมโหแต่อย่าไปทำร้ายผู้ต้องหา

โอ้โห

ก็บอกจะไม่ร้อยเจ็ดสิบได้ยังไงล่ะ
โอ้โหก็ตั้งวงกันตั้งแต่บ่าย๓

รับผิดชอบอะไร มันคือผิดพลาดไปแล้วไง
มันคือผิดพลาดไปแล้ว ดูคนตายหรือยัง พี่ก็ไม่รู้แล้วว่า พวกเราไม่รู้แล้ว เราก็เสียใจด้วย

แล้วปากจุกไปเลย
เต็มที่ไปเลย

เออ

ขอโทษไงฮะ เอาแอลกอฮอล์ โอ้โห ก็ก็จริงๆ

ถ้าไม่ได้ชาวบ้านตรงนี้นะ

นี่แหละความจริงปรากฏในที่เกิดเหตุเลย

ตามเอกสารทะเบียนราชพบข้อได้จริงว่า

อายุหกสิบเมื่อกี้ตอนเกิดเหตุ

และชาวบ้านไขว้เขวพนักงานสอบสวน

เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้ว
ส่งสารดำเนินคดีต่อไปครับ